ถ้าตอบถูกนะฮะน้องมายได้กลับบ้านก่อนเลยนะฮะ

ห้าคนหรือไม่เฉลยครับ
ความหมายของวงนะคะ ก็คือคนดูเนี่ยจะตะลึงไปกับการแสดงในโชว์ สี่ นาทีนั่นเองค่ะ

ไม่เชอรี่เขามาจริงๆวัน
ซึ่งนั่นหมายความว่านะฮะน้องไมค์ของเราต้องกลับบ้านก่อนนะครับ

ขอบคุณเชอรี่นะครับ

มีหกคะแนนเข้าไปรอแล้วนะฮะเข้าไปรอแล้ว

เป็นพี่ๆตอบถูก
น้องมายเนาะเดี๋ยวยืนให้กำลังใจเพื่อนนะ
ไม้ตอนนี้มีอยู่สามคะแนนข้อนี้เหมือน
ถ้าเราตอบถูกมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นกันต่อ
แต่ถ้าข้อนี้ตอบผิดตกรอบทันทีเหมือนกันนะครับ
วงล้อมหาชนของไม้มาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย
มี คุณบลูคุณออฟคุณก้องคุณ ตุ้งติ้ง คนไหนโหนี่ เลย แปลกจากคนอื่นสุดเลยตุ้งติ้งครับเนี่ย ชอบชอบชอบพี่ตุ้ง ติ้งนะ อ่าเห็นไหม รสนิยมชอบ ชื่อมากเลยตุ้งติ้งเนี่ย ดูตุ้งติ้ง
ที่เขาเลือกก็รู้แล้วนะเชอรี่ว่าเขาเลือกแบบไหนนะฮะ พี่ตุ้งติงแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ้งติ้งค่ะ อยู่เกาะเกร็ด
ค่ะ อ่า พี่เขา
โยกอเกต ไม่แก เอา

ดีกอเกตกอเกต พี่ป๋อง โบราณโบราณหน่อยต้องพี่ป๋องครับ บ๊อบ ไม่ด้วยนะ จะน้อยใจ

ไม่น่ามีปัญหาหรอก พี่ป๋อง ทำไม่ได้

เท่าไหร่ดีครับ อ่าสามเลยนะฮะ สี่เอ้ยสามเหรียญ

อายุเท่าไหร่ไม่ต้องทำบัตรประชาชนแล้ว
อายุเท่าไหร่ไม่ต้องทำหรือต้องทำ
อายุเท่าไหร่ไม่ต้องทำบัตรประชาชนแล้ว
หรือ เก้าสิบ ปีขึ้นไปครับ

พูดเลยว่าไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้อันนี้จริงๆแต่
ให้เดานะ เห็นด้วยเพราะว่าพี่ว่าหก ผมเดาข้อสามกับข้อสี่

ว่าแปดสิบหรือไม่ก็เก้าสิบสองข้อนี้พี่ว่า

คุณไม้ก็คิดเหมือนกันไหมฮะ ไม่รู้ครับ เอ้า ไม่ชอบข้อไหน ผมชอบข้อสามครับแปดสิบขึ้นไปเก้าสิบมันเยอะไป พี่จะบอกว่า

ถางเนี่ยค่อยทีรีทัปปี้แล้วนะ
จะถูก นี่ แน่ แต่เราต้องไปทาง ตรงเลยครับตรงสู่เป้าหมาย ถูกต้อง
ถ้าเป็นเชอรี่เชอรี่ตอบข้อไหนครับ

ก็ตรงการก็ตรงใจ
ฮะ ผมไม่ได้ เวนี้ ผมไม่ได้เวนี้ โถ่เอ้ย ไม่ต้องซูมแล้วครับ นะฮะ ต่อ

คือ แปดสิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องทำบัตรประชาชน ถ้าคำตอบเป็นข้อนี้นะฮะคำตอบเป็นข้อนี้
มีสิทธิ์ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ใช่คำตอบเป็นข้อนี้ตกรอบเลยนะครับ น้องแพรวจะเข้าไป ครับ
ชิงเงินแสนทันทีนะครับ ภาวนาให้เป็นข้อนี้นะฮะเฉลยแปดสิบปีหรือไม่ครับพี่ตุ้งติ้งครับ ตอนนี้ป้าอายุหกสิบสี่ยังต้องทำบัตรประชาชนอยู่แต่อายุเจ็ดสิบ ไม่ต้องทำบัตร
ชาชนแล้ว แล้ว จริงแล้วแล้วลูกเราเฮ้ยพวกเราเฮ้ยนิกกี้มาเร็วเร็วนิกกี้เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ต้องช่วยเขา พี่ต้องช่วยเขา สำเร็จคุณเนี่ยคุณต้องช่วย คุณต้องช่วย ให้น้องเขาได้ แล้วพอเขาผิดเขาตกรอบคุณต้องเสียใจปลอบเขา เอา เอา
ไม่ใช่ว่าเออวิ่งเข้าไปดีใจกับน้องคนนั้น
เอาใหม่น้องเขาตกรอบ ไม่ตกรอบไม่ตกรอบ ไม่ไม่ไม่จริง ไม่จริง พี่บอกพี่บอกพี่บอกโทษพี่ขอจับอีกทีนึง นี่นี่จะทีมเขา
ไปช่วยหนูคะ เลือกพี่ป๋องก็ได้ค่ะ สู้สู้พี่ป๋อง I love you I love you.